ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยผมเชื่อว่า
ผู้หญิงหลายคนอาจจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
แล้วมันน่ากลัวจริง เป็นภัยคุกคามที่มีคนมาเฝ้าติดตามคนโรคจิต ค่ะ
ส่งข้อความมาล่วงลักษณะล่วงละเมิดลุกล้ำโรคจิตแบบนี้
แต่จะทำยังไง คือบางทีไปไปแจ้งความหรือไปบอกเจ้าหน้าที่
เราก็จะได้เจอคำตอบลักษณะที่ว่ามันยังไม่ได้เกิดเหตุ
มันยังทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นหรือเรียกมา ตักเตือนแล้วปล่อยไป
มันก็จะเจออย่างนี้นี่คือน้องมินตันนะฮะ
น้องดังมากพี่อุ๋ยคือน้องดังมาจากแบบคือคนตามจากแรก
แล้วมีแฟนคลับไปเปลี่ยนชื่อคือตั้งชื่อให้ก็มาเป็นน้องมินตัน

น้องมินตันเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลสาววัยยี่สิบสามปีนะครับ
เริ่มต้นจากการทำเพจวาดการ์ตูนจนกลายเป็นที่รู้จักโด่งดัง
ค่ะน้องมินตันนะฮะหรือว่านางสาวมินตราเชื้อวังคำ
น้องโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับบอกเล่าเรื่องราวล่าสุดเนี่ยนะฮะ
หน้าตาของผู้ชายโรคจิตที่ตามคุกคามคนนั้นเนี่ย
มินตันเจอบุคคลอันตราย
ขนาดมีทีมงานมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยดูแลยังเจอขนาดนี้
แล้วผู้หญิงคนอื่นที่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยเนี่ยจะทำยังไง
ปีที่แล้วมีการแถลงข่าวบอกว่าผู้ชายคนนี้โดนจับแล้วนะ
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เพราะผู้ชายคนนี้ที่โดนจับเนี่ย
โดนจับในคดีมีสื่อลามกเกี่ยวกับเด็ก
ไม่ได้คดีที่มาคุกคามมินตันสุดท้ายแค่รอลงอาญาไม่ติดคุก
และได้รับการปล่อยตัวออกมา ดังนั้นกฎหมายเนี่ย อืม
มันสามารถดูแลหรือช่วยเหลือป้องกันเราได้ขนาดไหน
นี่เป็นคำถามที่เธอตั้งคำถาม ถ้าจะสรุปประเด็นก็คือ ค่ะ
มินตันเนี่ยบอกว่าเมื่อสองปีก่อนถูกคุกคามแล้ว
มีคนหนึ่งเป็นผู้ชายเป็นรอปภตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว
เริ่มต้นจากคอมเมนต์ส่งข้อความคุกคามทางเพศ
ในช่องทางออนไลน์ของน้องมินตัน ก็พยายามบล็อก ค่ะ
พอบล็อก ผู้ชายคนนี้ก็ไปสมัครสมัครใหม่ แล้วก็ส่งข้อความมาใหม่
ขู่ก็มี นะ มักจะโพสต์ภาพตัวเองในโซเชียลของตัวเอง
ถือปืนหรือถ่ายภาพคู่ตำรวจเหมือนกับจะอ้างว่าเป็นเด็กตำรวจ
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ หนักกว่านั้นคือตามน้องไปถึงงานอีเวนต์ต่าง ค่ะ โอ้โห
นี่ฮะคนนี้นะฮะคือบุกเข้าไปเนี่ยบางทีถ่ายภาพอย่างนี้
พอน้องมีงานอีเวนต์โชว์ตัวไปถึงตัวทำเป็นเหมือนแฟนคลับไปถ่ายรูป
เพื่อจะให้น้องเนี่ยเห็นว่าเข้าถึงตัวน้องได้อย่างง่ายดาย อย่างนี้ไม่กลัวได้ยังไงนี่ ค่ะ
แล้วบางภาพเนี่ยถือปืนอย่างนี้ ช่วงโควิดสิบเก้ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
ไปหาน้องที่งานโชว์ตัวมีแฟนคลับคนอื่นมารวมเจอน้องด้วย
อาศัยจังหวะเจอแฟนคลับทีละคนทีละคนเนี่ยเข้ามาถึงตัวน้อง
นี่มาถึงตัวเราเลยเหรอ สิงหาคมหกห้าน้องมินตันบอกตัดสินใจไปแจ้งความคดีคุกคาม
ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งแต่เรื่องไม่คืบหน้าก็เลยไปแจ้งความที่ตำรวจปอท ตำรวจไซเบอร์
จนเป็นข่าวขึ้นมาตำรวจตามไปจับได้นะฮะแต่เป็นการจับในความผิดกรณีมีสื่อลามกที่เป็นสื่อเด็ก
ลามกเด็กเป็นคลิปโป๊เด็กในความครอบครอง ก็แถลงข่าวนำตัวส่งสารผ่านไปสามเดือน
อ้าว ได้รับการปล่อยตัวออกมารอลงอาญาแล้วก็มาคุกคามน้องมินตันอีกคราวนี้หนักกว่าเดิมอีก
ถึงขั้นไลฟ์สดประกาศตัว เอาข้อมูลทะเบียนราชของน้องไปเผยแพร่อย่างนี้
โอ้ย อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้คะพี่อุ๋ย คือคือน้องบอก
ล่าสุดสิบหกเมษายนที่ผ่านมา ตามน้องไปงานอีเวนท์ที่ห้างแห่งหนึ่ง ยังไงคะ
ไปแสดงตัวในงาน ถ่ายรูปมินิฮาร์ด แล้วก็ส่งมาข่มขู่คุกคามน้อง
เหมือนกับว่าถึงตัวแล้วนะ คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราวันนี้
หาน้องมินตันไปคุยกับน้องมินตัน น้องมินตันบอกโอ้โหมันมีเยอะแยะไปหมด ค่ะ
ตัดต่อภาพทะเบียนสมรสใส่ชื่อผู้ชายคนนี้กับตัวน้องมินตันก็มี
ทำคลิปน้องมินตันไปประกบคู่เขาก็มีส่งคลิปหื่นมาให้ก็มี

นี่เห็นไหม ไปบ้านมินตันได้ป่ะ
ถามจริงจริงทำใบทะเบียนสมรสแบบนี้
แล้วทำไอ้ใบทะเบียนสมรสอันนี้ปลอมอะแล้วเอาไปโพสต์เสร็จแล้วว่า
คือแฟนคลับน้องเขาก็เข้าใจผิดด้วยนะ
มันผิดกฎหมายทั้งนั้นน้องบอกช่วยจัดการให้หน่อยเถอะ
ที่เคยจัดการไปแล้วเนี่ยมันเป็นคดีที่ผู้ชายคนนี้
มีสื่อลามกเป็นคลิปโป๊เด็กในความครอบครอง
แต่ไอ้คดีคุกคามเธอสองปีกว่าแล้ว
ไม่เคยจัดการในคดีนี้ได้เลย

หนูก็เลยคิดว่าถ้าถ้าถูกจับเข้าไปอีก

หนักกว่านี้หนักกว่าตอนนี้
อยากจะฝากให้พี่ตำรวจแบบเขาเรียกว่าใส่ใจเรื่องนี้
แล้วก็แบบว่าไม่อยากให้รอให้เหตุมันเกิดก่อนนะพี่
คือคนเรามันน่าจะป้องกันก่อนที่เหตุจะเกิดสิ
คือถ้าเหตุเกิดไปแล้วมันก็เอาคืนกลับมาไม่ได้
น้องมินตันเลยออกมาตั้งคำถามว่ากฎหมายมีไว้รอให้เหยื่อ

ไม่ได้มีไว้ป้องกันก่อนจะเกิดเหตุเหรอ
คือประมาณว่าต้องรอให้เกิดเหตุก่อนหรือเปล่า

แต่ทีมงานของน้องบอกว่าความจริงมีเคสอื่นอีก

เขามาดักรอหน้าบ้านก็เห็นอยู่ว่าเขามาอยู่แถวหน้าบ้าน
แต่เขามาเป็นพักเพราะเขาก็ทำงานเขาด้วยนะฮะแต่
แต่พอเห็นปั๊บทางนิติหมู่บ้านติดต่อเรา

ใช่กฎหมายทำอะไรไม่ได้กลายเป็นเราต้องจัดการกันเอง

ส่วนคนใหม่เราพยายามพึ่งพากฎหมาย
เราพยายามไม่ใช้ความรุนแรงอะไร
ก็ลากยาวมาถึงตรงนี้ฮะ

บางทีคนที่ก่อเหตุอย่างนี้ก็อ้างว่า

โอ๊ย ไม่ใช่อะ น่ากลัวมาก
ถ้าให้มีอาการทางครอบครัวก็ต้องดูแล

ก็ยังส่งข้อความมาหาน้องเขาอยู่ ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาความคิดเห็นแสดงความเห็นกันมาเยอะเหลือเกินในเรื่องนี้ โอ้โห ค่ะ
ฝากพี่ตำรวจด้วยกันแล้วกัน ช่วงหน้ากลับมา ค่ะใช่ค่ะ